ไปต่อเนื่องกันค่ะสังคมออนไลน์เขามีการแชร์คลิปคลิปหนึ่ง
เป็นหญิงสาวอายุสิบเจ็ดปีที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ถูกสาววัยเดียวกันเนี่ยนะคะมาตบมาตี
แล้วก็ใช้กันไกลไปตัดผมเท่านั้นยังไม่พอค่ะ
เตะเข้าที่ใบหน้าเพราะเข้าใจผิดคิดว่า
ผู้หญิงคนนี้มาคบกับแฟนเก่าของเขา

ก็เลยลวงออกจากบ้านแล้วก็มาทำร้ายร่างกายค่ะ

ไม่มีใครห้ามแต่ว่าเพื่อนของทั้งสองฝ่าย

ถูกคู่กรณีซึ่งเป็นคนวัยเดียวกัน
ขึ้นคล่อมแล้วใช้กันไกลตัดผมแบบนี้ค่ะ
ก่อนจะเตะเข้าที่ใบหน้าหลายครั้ง
โดยมีเพื่อนสองฝ่ายพยายามไปห้ามปรามด้วยเหมือนกันขอให้หยุดทะเลาะกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ในตำบลโนนสว่างอำเภอเกษตรวิสัยในจังหวัดร้อยเอ็ด
ผู้บาดเจ็บคือนางสาวเอค่ะอายุสิบเจ็ดปี
ถูกทำร้ายร่างกายมีรอยถลอกที่ใบหน้าและแขน
หลังถูกคู่กรณีใช้กรรไกรตัดผมจนกองอยู่ที่พื้นแบบนี้
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สภ.เกษตรวิสัยนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่านางสาวเอผู้บาดเจ็บกับนางสาวบีเนี่ยนะคะ
อายุสิบเจ็ดปีเท่ากันเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว
ก่อนที่นางสาวเอจะพักการเรียนชั้นม.
เพื่อไปทำงานที่กรุงเทพหารายได้ให้ครอบครัว
แต่ก็ยังคงติดต่อกับนางสาวบีแล้วก็นายซีแฟนหนุ่มของผู้ก่อเหตุอยู่
ติดต่อกันผ่านทางไลน์และเฟซบุ๊กเป็นระยะ
จากนั้นแฟนหนุ่มของผู้ก่อเหตุค่ะส่งข้อความมาบอกกับนางสาวเอว่า
คบหากับนางสาวบีแล้ว จึงตอบกลับไปตามปกติ
เพราะคิดว่าเป็นเพื่อนกันก่อนที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาจะไปเห็นข้อความ
แล้วก็บทสนทนาของทั้งคู่เกิดความหึงหวงแล้วค่ะ
เข้าใจผิดคิดว่าแอบคบหากัน ทีนี้พอเจอนางสาวเอกลับมาบ้านนะคะ
เพื่อจะมาสมัครเรียนต่อผู้ก่อเหตุก็เลยไลน์บอกให้ไปเคลียร์ปัญหากันหน่อย
พอไปถึงก็ลงมือตบตีนะคะแล้วก็ใช้กันไกลตัดผมอย่างที่เห็นในคลิปค่ะ
วันนั้นที่เขามาหาหนูเขาเลิกกันแล้วเขาบอกว่าจะกินเบียร์กันไหมแก้แก้เซ็งอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยด้วยความที่เป็นเพื่อนกันก็เออไปไปไปเถอะ

หาหนูก่อนทั้งนั้นเลยค่ะ อ๋อหมายถึงว่าคุยกันทางเฟส ผู้บาดเจ็บเอง
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเพื่อนทั้งสองคน

เจ้าหน้าที่ก็จะให้ผู้บาดเจ็บไปตรวจร่างกาย
ที่โรงพยาบาลก่อนเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
และจะเรียกคู่กรณีมาสอบสวนต่อไปค่ะ
นี้สมัยนี้มันก็ไม่น่าจะมีเรื่องของการ